ซึ่งประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
ที่ตั้งใจมาร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่ เก้า ตอนนี้
ทยอยเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร

หลายคนวางแผนเดินทางมาล่วงหน้าแต่เนิ่นนะครับ
ซึ่งกระทรวงคมนาคมก็ได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้เตรียมความพร้อมรองรับผู้คนหลายแสนคน
ที่จะเดินทางในช่วง สองถึงสาม วันนี้
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสอง
รถโดยสารของบขศและรถร่วมบริการ
นำประชาชนเดินทางถึงกรุงเทพมหานคร

ที่เริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นวันแรก
ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน
ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา
โดยมีรถให้บริการมากถึง แปดสิบเอ็ด เที่ยวต่อวัน
ประชาชนบางส่วนตั้งใจเดินทางไปสนามหลวง
เพื่อถวายดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
มาลงรถตู้เสร็จแล้วก็บอกมีรถฟรีครับไปสนามหลวง
ไปสนามหลวงครับ ก็ไปร่วมงานครับ

วาง
สนามหลวงไปที่ประตูชัยชาญกันครับ
ขณะที่บางคนมาที่สถานีขนส่ง

เพื่อศึกษาข้อมูลการเดินทาง
และจะไปตระเวนดูสถานที่บริเวณโดยรอบสนามหลวง
สำหรับเตรียมการเดินทางไปรอเข้าร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยตั้งใจจะไปรอแถวสนามหลวง

และจะอยู่จนจบพระราชพิธีในคืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
มาดูเส้นทางที่เขาบอกว่าจะมีรถบริการประชาชนเนี่ย

เพราะเราคิดว่าถ้าเราไปรถบริการประชาชนเนี่ย

แล้วก็สามารถเข้าไปถึงจุดที่รถเขาจอดได้
แต่ถ้าเราไปรถอื่นเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปใกล้

นะครับก็เป็นทางเลือกก็เลยก็เลยเลือกมาหมอชิดสองก่อน

วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะไปดูบรรยากาศบริเวณ

แล้วก็อาจจะกลับมาดูบรรยากาศตอนกลางคืน

พรุ่งนี้ตอนบ่ายก็อาจจะต้องกลับไป
พอกลับไปก็ตั้งใจว่าคงจะต้องอยู่ยาว

ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
หากไม่สามารถเข้าไปภายในบริเวณรอบสนามหลวงได้
ก็ตั้งใจจะไปที่พระเมรุมาตรจำลองตามจุดต่างแทน
โดยจะเดินทางไปด้วยรถชัตเทิลบัสของขอสมก.
เพราะมองว่าสะดวกที่สุดและสามารถเดินทางไปถึงที่หมายได้ใกล้ที่สุด
เนื่องจากในวันนั้นจะมีการปิดถนนหลายสาย
บรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสองในวันนี้นะคะ
ก็มีประชาชนที่ทยอยเดินทางจากต่างจังหวัด

โดยที่สถานีขนส่งหมอชิดสองนะคะ

เพื่อรับส่งประชาชนไปยังสนามหลวง
และสถานีรถไฟฟ้าหมอชิดด้วยค่ะ
กระทรวงคมนาคมประเมินว่าในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
จะเป็นวันที่ประชาชนเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนมากที่สุด
เพื่อเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย
โดยเฉพาะรถไฟและบขศ.
คาดว่าจะรองรับผู้โดยสารได้ถึง สามแสน คนต่อวัน
การเดินทางด้วยรถไฟนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ
ที่ประชาชนใช้เลือกเดินทางมาร่วมงานพระราชพิธี
การเดินทางที่สามารถกำหนดเวลาได้นะคะ
รวมไปถึงยังสามารถรับบริการฟรีจากทางรอฟทได้ด้วยนะคะ

ไม่ต้องไปกังวลว่าจะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ
ทำให้หลายคนเลือกใช้บริการในรูปแบบนี้ค่ะ
ก่อนที่ทางรฟทนะคะจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบของส่วนลด
สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ
ผู้สูงอายุจากนครปฐมสองท่านนี้ดีใจที่ทางรฟท.
ยังมีบริการรถไฟฟรีจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
เพราะเมื่อตอนที่สำนักพระราชวังเปิดโอกาสให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็นั่งรถไฟฟรีถึง หกสิบ ครั้งด้วยกัน
เพราะสามารถลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้อย่างมาก
และเช้าวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ทั้งคู่ก็จะเลือกเดินทางด้วยรถไฟ

อย่างนครปฐมนี่นั่งรถไฟถ้าเรานั่งรถตู้นี่ก็ห้าสิบบาท
ถ้าเรานั่งรถไฟนี่ก็ประหยัดได้เป็นหลายร้อยเลยค่ะ
ถ้ามาหลายคนบางทีก็มาสิบคนบางทีก็มาสิบกว่าคน
พาญาติญาติมากราบพระบรมศพค่ะ จะใช้รถไฟตลอด
น้อยครั้งที่ไม่ทันก็ต้องกลับรถตู้
เป็นน้อยครั้งที่สุดไม่ถึงสิบครั้ง
ตั้งแต่มากราบพระบรมศพนี่
อุไรคำสุรรณพนักงานเก็บค่าโดยสารขสมกเล่าว่า
ช่วงสัปดาห์ก่อนพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

คนเริ่มเดินทางด้วยรถไฟและใช้บริการชัตเติ้ลบัสต่อ

ส่วนใหญ่คือประชาชนจากภาคใต้และภาคอีสาน
ที่เดินทางในเส้นทางระยะยาว
สำหรับจุดจอดรถรับส่งจากท่าอากาศยานดอนเมืองไปสนามหลวงนะคะ
จะสามารถขึ้นรถได้ที่ประตู สิบห้า อาคาร Terminal สอง

โดยรถตรงนี้นะคะจะออกทุกๆหนึ่งชั่วโมง
ตั้งแต่ แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
วันแรกของการเปิดให้บริการชัตเทิลบัส

มีผู้โดยสารเดินทางมาใช้บริการประมาณ หนึ่งร้อย คน

ณฑลพิธีท้องสนามหลวงตั้งแต่เนิ่นๆ

และหลายคนก็เสียค่าเดินทางไม่แพงนัก

ผมมาเฉพาะงานนี้

มาเป้ใบเดียวรองเท้าแตะก็มีอะไรข้างหน้าก็ไปคว้าเอาข้างหน้า
มีก็พกกระเป๋าเงินมาก็คิดเพียงแค่นั้นนะฮะ
ก็คิดว่า บริเวณนั้นแล้วก็ในกรุงเทพนี้ห้องพักคงจะแน่นนะฮะ
แล้วก็ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยเรามีที่ยืนตรงนั้นแล้ว
ถ้าออกมาก็จะจะ
ที่เรายืนอยู่ก็จะถูกคนอื่นเขาเอาไปใช่ไหมผม
ก็มีความตั้งใจว่ามาแล้วก็อยู่ตรงนั้นไปเลย
จนเสร็จพิธีงานฮะ
นายปิยพัฒน์ชุนหาโสพล ผู้อำนวยการศูนย์บริหารการขนส่งท่าอากาศยานดอนเมือง
ประเมินว่าวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม จะเป็นวันที่ประชาชนเดินทางด้วยเครื่องบิน
มาลงที่ท่าอากาศยานดอนเมืองหนาแน่นมากที่สุด
พร้อมทั้งคาดการณ์ว่าในวันเดียวกันนั้นจะมีประชาชนจากทั่วสารทิศ
เดินทางมาใช้บริการรถบัสฟรีจากท่าอากาศยานดอนเมืองไปสนามหลวงไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน
สนามบินดอนเมืองเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เปิดพื้นที่ให้บริการประชาชน
นำรถยนต์มาจอดฟรีได้ถึง ห้า จุด ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
เช่นเดียวกับรถบัสที่เปิดให้บริการไปจนถึงสิ้นเดือนนี้